มีลูกบ้านคนหนึ่งในคอนโดย่านเพชรเกษม หกสิบสาม นะคะ คือลูกบ้านเขาร้องเรียนมาว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งที่อยู่ในคอนโดเดียวกันเนี่ยน่าจะเป็นผู้ป่วยจิตเวช
วันเนี่ยชอบถือมีดถือคัตเตอร์ลงมาข้างล่างแล้วก็ไปไล่แทงลูกบ้าน
ผู้หญิงคนหนึ่งวัยห้าสิบปี เหมือนว่าเธอเนี่ยจะกินยาจิตเวชเกินขนาด

มีผู้หญิงที่เป็นผู้ป่วยจิตเวชขึ้นไปเกาะบนบนรถตู้
กระโปรงรถ เพราะว่าอยู่ดีๆพระเนี่ยคลุ้มคลั่งอาละวาด ครับ
มีผู้ชายคนหนึ่งค่ะเดินตามท้องถนนแก้ผ้าล่อนจ้อนเลย
ชายป่วยจิตเวทคลั่งครับแล้วก็ถือมีด
ผู้ป่วยทางจิตเวชคุณผู้ชม หนึ่งเมายาแล้วก็เป็นผู้ป่วยจิตเวชด้วย ป่วยจิตเวชอาการกำเริบ
มีอาการทางจิตด้วยอยู่ด้วยกันสองคน
น่าจะมีอาการทางจิตนะคะ

ก็เลยเอาไม้ฟาดไป
ไปจับ เสื้อแล้วก็ พฤติกรรมของ

ทางจิตทางจิตทางจิต

ผู้คนในสังคมไทยกำลังเผชิญโรคทางจิตเวชกันเยอะมากขึ้น
ข่าวคราวในแต่ละวันก็ทำให้เห็นถึงการป่วยของคนในสังคมขึ้นเรื่อยๆ
อาจจะเป็นเพราะพิษเศรษฐกิจในปัจจุบัน
หรือสื่อต่างๆ ที่ถ่ายทอดออกไปจนผิดเพี้ยน
จนทำให้โลกอินเทอร์เน็ตกลายเป็นดาบสองคม
เข้าใจกันบ้าง ไม่เข้าใจกันบ้าง
จนบางคนใช้คำพูดย่ำยีจิตใจกัน

เพราะบางคนไม่รู้ตัวเลยว่าตัวเองนั้นอาจเป็นเหตุผลถึงการป่วยของคนบางคนก็ได้
จริงๆพี่เฟืองอะชอบใช้คำว่าสุขภาพจิตใจเฉย

จะรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องใหญ่และน่ากลัว
แต่ว่าจริงๆแล้วสุขภาพจิตใจมันรวมไปหมดเลยนะ
ว่าเราเครียดขนาดไหน

เรารู้สึกเศร้าเป็นพิเศษในช่วงไหน

แล้วก็สุขภาพจิตกับสุขภาพกายมันคือสุขภาพ
เพราะฉะนั้นบางคนที่ออกกำลังกายหนักมากอะไร

สุขภาพก็จะรู้สึกแย่ลงได้
แต่เวลาพูดถึงสุขภาพทางจิตเวชเนี่ย

จะมีการรู้รู้สึกว่า

การดูแลเป็นพิเศษหรือเปล่า ต้องเข้าโรงพยาบาลไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ที่เฟิร์นคิดว่าคำว่าจิตเวชคงจะเป็นขั้นที่ อ่า มีความเข้มข้นกว่าเวลาดูแลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สุขภาพจิตก็คล้ายๆกับสุขภาพกายนะครับ
ก็คือภาวะทางด้านจิตใจอารมณ์ของบุคคลนะครับ
นี่คนที่มีสุขภาพจิตดีก็คือคนที่สามารถปรับตัวเข้ากับสิ่งแวดล้อมกับเหตุการณ์ต่างๆ
แล้วเรายังมีความสุขตามสมควรครับ
คนยากจนที่ตื่นมาแล้วแบบเฮ้ยฉันจะมีเงินพอกินข้าวไหมมีเงินให้ลูกกินข้าวไหม

วันนี้เครียดผิดปกติว่ะนี่เรา เครียดเรื่องนี้มานานแล้วนะ
คือมันแทบจะไม่มีทางที่จะได้มานั่งคิดเลยแล้วหลายครั้ง
มันไม่ได้รับการช่วยเหลือทางด้านจิตใจอย่างทันท่วงที
พี่เฟิร์นก็เลยรู้สึกว่าสังคมเรา shape ให้เราพยายามที่จะทำงานทำงานทำงาน โดยที่ไม่สนใจจิตใจขณะนั้น
ไม่เชื่อว่าสุขภาพจิตมันเป็นเรื่องจริงขนาดนั้น
ดังนั้นเวลาที่คุณเน้นแค่ว่าโอเค ให้ดูดีให้ประสบความสำเร็จ ให้รอดไปวันๆ
หรือว่าเห็นความสำคัญว่าเฮ้ยสุขภาพจิตใจเรามันดีกว่านี้ได้
สภาพแวดล้อมสังคมมันมีการเปลี่ยนแปลงเร็ว
สุขภาพจิตที่ดีเนี่ยคือการที่เราสามารถปรับตัวได้เข้ากับสิ่งแวดล้อม
เมื่อสิ่งแวดล้อมมันเปลี่ยนเร็วมากขึ้น
เราก็ต้องอาศัยการปรับตัวที่ที่มันมันมากขึ้นไปด้วยนะครับ
ถ้าท่านใดที่การปรับตัวอาจจะไม่ค่อยดีปัญหาสุขภาพจิตมันมันก็จะตามมานะครับ
สิ่งแวดล้อมในที่นี้เราอาจจะแบ่งเป็นได้หลายปัจจัยนะครับ
ปัจจัยทางชีวภาพ เช่นโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะฮะ
เรื่องการระบาดของสารเสพติดต่างๆที่มันมีผลต่อต่อการทำงานของสมอง

การเปลี่ยนแปลงทางสิ่งแวดล้อมทางด้านสังคม
ที่สำคัญเลยก็เป็นเรื่องของโซเชียล
ที่มีเรื่องของข่าวคราวมีข้อมูลมากมาย

อันนี้ก็ก็มีผลอย่างมากนะครับ
ต้องบอกว่าในอดีตนะคะ
เกี่ยวกับโรคทางจิตเวชเนี่ยสังคมในอดีต
จะมองคนไข้แบบแยกให้แยกออกไปจากสังคมเลย
ก็คือถ้าป่วยจิตเวชแล้วคุณจะต้องไปอยู่อีกที่ที่หนึ่ง

พ่อแม่หรือคนในครอบครัวถ้ามีคนป่วยจิตเวช
ก็จะถูกกักบริเวณให้อยู่ในสถานที่จำกัด
ในการรักษาสมัยก่อนก็เช่นกัน
ก็จะแยกคนไข้ออกไปจากสังคมนะคะ
แต่ปัจจุบันเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลง
สังคมให้การเข้าใจเกี่ยวกับโรคจิตเวชมากระดับหนึ่ง

ยังมีการตีตานะคะ

เราก็ยังได้ยินอยู่คำว่าป่วยเป็น
ใช้ภาษาว่าคนบ้านะคะ
หรือกลวิกลจริตในผู้ป่วยจิตเวช
การให้โอกาสปัจจุบันเนี่ยดีกว่าในสมัยก่อน
แล้วอะไรที่เป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดแนวคิดแบบนั้นครับ อ่าก็
ด้วยต้องบอกว่าสภาพสังคมปัจจุบันเนาะ
อาการของโรค การสื่อสารทางสังคมเป็นสิ่งสำคัญมาก
เราจะสังเกตว่าข่าวของการป่วยจิตเวช
ที่สื่อสารในสังคมเนี่ยจะเป็นข่าวของการคลุ้มคลั่ง
ผู้ป่วยอาละวาดฆ่าทำร้ายคนอื่น
เพราะฉะนั้นเนี่ยพอภาพเหล่านี้ออกไปเนี่ย
สังคมก็จะกลัว จะมองว่าผู้ป่วยจิตเวชเนี่ยน่ากลัว
ไม่สามารถอยู่ร่วมกับสังคมได้
แต่ภาพที่ผู้ป่วยจิตเวชเนี่ยผ่านการรักษาอาการทางจิตสงบ
สามารถอยู่ร่วมกับสังคมได้มีงานทำมีอาชีพ
สามารถมาเป็นกำลังหนึ่งของการพัฒนาประเทศได้เนี่ย
ภาพเหล่านี้ให้การสื่อสารในสังคมไทยน้อย
เพราะฉะนั้นภาพที่ออกไปจึงเป็นภาพที่หวาดกลัว
สังคมก็ยังไม่ยอมรับผู้ป่วยจิตเวชมาก เท่าไหร่
ผ่านไปนับหลายปี โรคทางจิตเวช
ก็ยังคงเป็นโรคที่โดนติดตาในสังคม
ไม่ว่าจะเกิดจากผู้คนในสังคม สภาพแวดล้อม
ที่มักตัดสินโลกด้วยความไม่เข้าใจ และความเข้าใจผิด
จนทำให้โรคจิตเวชเป็นดั่งคำแก้ตัว

ทำให้ข้อมูลที่ผิดเพี้ยนมันแพร่กระจายไปสู่วงกว้าง
จนลามไปถึงสังคมโดยรวม
แล้วแนวคิดของสังคมไทยที่มีต่อโรคทางจิตเวชในปัจจุบัน

ก็ดีขึ้นนะครับแต่ดีขึ้นในในบางโรคนะครับ
อย่างคนในสังคมเป็นกันเยอะ อย่างเช่นโรคซึมเศร้านะครับอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
เราก็เข้าใจว่านี่มันเป็นโรค
มันควรที่จะถูกบำบัดรักษาอยู่นะครับ
แต่ว่าในบางโรคหรือว่าในบาง โรค จิตเวช
ที่สังคมไทยยังไม่ไม่คุ้นชินเท่าไหร่
อย่างจิตเภทเนี่ยแน่นอนว่าสังคมไทยไม่ค่อยคุ้นชินนะครับว่า
ว่ามันเป็นโรคจิตเวชแบบหนึ่งนะครับ

ไบโพล่าเนี่ยถ้าเราเห็นอาการที่เป็น mania
มันอาจจะไม่เข้าใจเราคิดว่ามันเป็นคนนิสัยไม่ดี
อะไรเงี้ยมันเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาอะไรเงี้ยนะครับ
จริงๆแล้วมันมันอาจจะเอ่ออาจจะต้องทำความเข้าใจเรื่องแบบนี้นะครับ
คิดว่ามันมันมันยังมีปัญหาอยู่แล้วล่ะนะครับ
เรายังไม่ทำความเข้าใจว่า ไอ้พฤติกรรมแบบนี้เฮ้ยมันมีมันมีสายของโรคอยู่นะ

แต่ว่าเรามองว่ามันเป็นเรื่องของของนิสัยอะนะครับมากกว่าครับ
ถ้าเราไม่ได้มองว่าเป็นโรคเราก็ไม่คิดว่าจะต้องรักษา นะครับ
หรือคิดว่ามันรักษาแล้วก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรขึ้นมานะครับ
อันนี้เป็นสมัยก่อน ซึ่งถามว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้น
เพราะว่าสมัยก่อนการรักษาก็ยังไม่ไม่พัฒนาเท่าที่ควรนะครับ
ยาที่ได้ผลอาจจะมีน้อยทำให้เรามองว่าเอ๊ะรักษาไปก็ไม่ดีขึ้นนะครับ
ทำให้คนก็ไม่ได้เข้ารับการรักษานะ
ส่วนบางโรคบางคนก็อาจจะมองว่าเป็นเป็นความขี้เกียจ
ทั้งที่ความจริงมันเกิดจากความผิดปกติของร่างกายของสมอง
ทำให้เขามีพฤติกรรมคล้ายๆแบบนั้นนะครับ
ปัญหาที่คลาสสิกที่สุดเลยอะก็คือ
จำนวนคนที่ต้องการความช่วยเหลือมากกว่าจำนวนคนที่บริการเสมอ
เสมอไม่ว่าที่ไหนในโลกใบนี้
แต่ว่าปัญหาที่ระดับตั้งแต่เล็กไปจนถึงระดับใหญ่เลยอะก็คือระดับเล็กเลยคือ
การที่มาเรียนสายนี้อะมันต้องใช้พลังมากๆ ต้องใช้การลงทุนมากๆ
พลังคือพลังใจมากๆจริงๆ
มันไม่ใช่แค่ว่าโอเค คุณเข้าใจสูตรเลข
พอคุณจำสูตรเลขได้คุณไปเป็นนักบัญชีอะไรอย่างเงี้ย
หรือว่าเรื่องราวใหม่ๆที่ เราเพิ่งรู้ว่ามันมีจริงอยู่ในโลกใบนี้
แล้วมันเจ็บมากอะไรเงี้ยอันนี้คงพูดในฐานะพี่เฟืองเอง
เพราะว่าเพราะว่าตอนแรกๆคือเราอะตอนแรกที่เราเข้าไปเรียนเรารู้จักแค่ว่าโอเคโรคทางสุขภาพจิตมันมีโรคซึมเศร้า
แต่จริงๆแล้วมันมีหลายโรคมากๆ

หรือว่าแม้กระทั่งคู่รักเองอะไรอย่างเงี้ย

แล้วมันกระทบกับจิตใจเราแน่นอน

บุคลากรทางด้านจิตเวชมีน้อย
เนื่องจากการผลิตเนี่ยไม่ไม่เพียงพอ
เอายกตัวอย่างวิชาชีพสังคมสงเคราะห์
เราผลิตมา แปดร้อย ต่อปี
แต่คนที่เข้าสู่อาชีพสังคมสงเคราะห์จริงๆ
ก็คือประมาณ ห้าสิบ คน
และใน ห้าสิบ คนเนี่ยจะเป็นนักสังคมสงเคราะห์จิตเวช
ก็จะเป็นน้อยนิดประมาณสิบกว่าคน
อย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอัตราอันนี้แค่วิชาชีพเดียว
แต่วิชาชีพแพทย์ จิตแพทย์
เภสัช จิตเวชพยาบาลจิตเวช

เพราะว่าต้องบอกว่า
สังคมปัจจุบันเนี่ยมันมีอาชีพที่หลากหลาย
ปัจจุบันทุกคนก็อยากจะประกอบอาชีพตามฝันของตัวเอง
อาชีพที่ให้การช่วยเหลือผู้อื่นบางครั้ง

จะประสบกับ ปัญหาขาดแคลน
เพราะว่าเป็นวิชาชีพที่ต้องเจอกับปัญหาทุกวัน
ถ้า ไม่มี ความรู้สึกว่าชอบหรือรักในอาชีพ

เพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสของการที่จะพัฒนาเนี่ย
ต้องบอกว่าทุกๆวัยของในช่วงชีวิตมนุษย์เนี่ย

ความขาดแคลนของบุคลากรทางด้านจิตเวช

ก็ต้องอาให้มีโอกาสได้กระจายไป
ในส่วนของการรักษาทั่วประเทศค่ะ

เราใช้บุคลากรหลายหลากหลายอาชีพนะครับ
อย่างที่คุยไปก็คือมีจิตแพทย์ นะ

ให้การวินิจฉัยการวางแผนรักษาเนี่ย
เรายังต้องมีผู้ช่วยคือพยาบาล
ที่จะต้องมีความรู้ความสามารถเฉพาะ
ที่สามารถเข้าใจจิตใจด้วยนะค
เราก็เรียกว่าพยาบาลจิตเวชนะครับ

นะครับนักจิตวิทยาเนี่ยอาจจะช่วยเราในแง่
ค้นหาข้อมูลในเชิงลึกในจิตใจของเขานะครับ
ในการทำแบบทดสอบทางจิตวิทยา
ต้องมีนักสังคมสงเคราะห์ทางจิตเวช
ที่จะช่วยประเมิน
หาข้อมูลเกี่ยวกับด้านครอบครัว

แล้วก็ยังมีนักอาชีวบำบัด
เพราะผู้ป่วยจิตเวชเมื่อป่วยไปนานๆเนี่ยก็จะมีความเสื่อม

ทั้งในฟื้นฟูเรื่องชีวิตประจำวันนะ

นะครับ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าคนป่วยหนึ่งคนเนี่ย
เราต้องใช้ทรัพยากรบุคคลเยอะนะครับ
ผมยกตัวอย่างเฉพาะจิตแพทย์ก็ได้
จิตแพทย์ในประเทศไทยตอนนี้มีประมาณประมาณหกร้อย หกร้อย คน
เราตีง่ายๆว่าคนไทยเรามีหกสิบล้าน
จิตแพทย์หนึ่งคนต้องดูแลประชากร หนึ่งแสนคน
ซึ่งเป็นอัตราส่วนที่ที่มันมันต่ำมาก
จิตแพทย์เนี่ยควรมีเพิ่มมากขึ้น
นักจิตวิทยาควรมีมากขึ้น
พยาบาลนะครับวิชาชีพที่เกี่ยวกับเรื่องจิต เรื่องจิตเว

หรือว่าสถานที่ที่ไว้รองรับดูแล
ผู้ป่วยหลังจากสิ้นสุดการรักษาเนี่ยก็ควรที่จะมี
เพราะว่าลำพังตัวครอบครัวเองเนี่ย

หรือว่า ในเรื่องของการดูแล
ตัวผู้ป่วยเนี่ยได้ได้ได้อย่างดีนัก
เพราะว่า ในสภาพสังคมที่ที่มันมันจะเรียกว่า

นะครับเออแล้วก็จะไม่มีศักยภาพนัก

ในการที่จะดูแลผู้ป่วยหนึ่งคน
ดังนั้นมันอาจจะต้องมีมีกลไกตัวนี้นะครับเป็นตัวช่วย
ให้ให้เกิดการดูแลผู้ป่วยอย่างต่อเนื่อง

เป็นเรื่องของโรคจิตเภท

นะครับก็คือว่า เขา เป็นโรคอยู่แล้ว
นะครับหมายถึงว่า มีอาการ

อย่างเช่นก็อาจจะหูแว่ว
ได้ยินเสียงคนว่าคนด่า
คนบอกให้เขาทำนู่นทำนี่

หรือว่าเขาคิดไปเองว่าเขาเขาอาจจะเป็นเทวดาอะไรอย่างเงี้ยครับ
หรือว่ามาจากต่างดาวอะไรแบบนี้นะครับ
แล้วก็เขาก็อาจจะ
ไอเสียงหูแว่วนั้นนะครับหรือว่าภาพนั้น

มันอาจจะบอกให้เขาออกจากบ้าน

ตัวผู้ป่วยเนี่ยเป็นหนักแล้ว
คือส่วนมากเนี่ยผู้ป่วยที่ที่ที่อยู่ตามข้างถนนเนี่ย
ส่วนมากเนี่ยจะจะไม่ไม่สามารถที่จะทำงานทำการได้แล้ว

นะครับดังนั้นพอได้ยินเสียงหูแว่ว
หรือว่าประสาทหลอนเกิดขึ้นเนี่ยนะครับแล้วก็ออกมาจากบ้านเนี่ยแน่นอนว่า
เขาก็จะไม่สามารถที่จะ ประคับประคองตัวเองได้

แล้วก็ สิ่งที่เขาทำก็คือว่า
หิวก็ไปคุ้ยขยะกินอะไรอย่างเงี้ย

คือตัวคนเนี่ยนะครับอาจจะมีมีเรื่องของยีน

คือคือตัวโรคจิตเภทเนี่ยนะครับมันมันสืบทอดกันทางพันธุกรรมได้
บางคนเนี่ยอาจจะมีมีด้อยตัวนี้อยู่แล้ว
แต่ว่าก็ถูกกระตุ้นด้วยความเครียดจากสภาพสังคมจากโครงสร้างทางสังคม
พอกระตุ้นเสร็จนั้นมันก็ทำให้ให้ตัวเขาเนี่ยเกิดโรคได้
จริงแล้วมันเกิดได้ทั้งทั้งทั้งสองอย่าง
มันเป็นตัวตัว ตัวช่วยกัน นะครับ กระบวนการทำงานของมูลนิธิกระจกเงา เสมือนเป็นฟันเฟืองเล็กๆที่คอยช่วยเหลือผู้คนในสังคม ส่วนใหญ่จะเป็นการได้รับแจ้งจากประชาชนที่คอย
ชตามท้องถนน เมื่อมูลนิธิกระจกเงาได้รับแจ้งเช่นนั้น ก็จะลงพื้นที่ไปตรวจสอบ เพื่อที่จะประสานงานกับตำรวจ และส่งบุคคลที่ป่วยจิตเวชหรือคนไร้บ้าน เข้าสู่กระบวนการรักษาต่อไปอย่างปลอดภัย
คงจะเป็นอะไรที่ดีถ้าพวกเขาได้รับการช่วยเหลือไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง
ในเมื่อสังคมที่กำลังไหลเวียนตามกาลเวลา
บุคคลทำงานหนักรายวัน ใช้ชีวิตกันไปตามครรลอง
แต่พวกเขาเหล่านั้นที่กำลังเผชิญกับช่วงเวลาที่โดดเดี่ยวหรือเจ็บปวด
ก็มีโอกาสน้อยเหลือเกิน ที่จะมีคนหันไปมองและเข้าช่วยเหลือพวกเขา
อเมริกาเขาเขาทำให้ เรื่องสุขภาพจิตใจมันเข้าถึงง่ายกว่าที่ไทย

เพราะว่ามันไม่ใช่แค่เดินไปหาหมอที่โรงพยาบาลอะไร

อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีในหลาย rate ราคามากเลย
หรือว่าถ้าคุณมีฐานเงินเดือนเท่าไหร่เขาก็คิดค่าบริการเท่านั้นอะไรเงี้ย
แล้วก็ที่อเมริกาที่พี่เฟืองชอบมาก
หรือว่าคนที่ผ่านคนที่หายจากการติดเหล้าหายจากการติดยาเสพติดหรืออะไรเงี้ย
แล้วมันไม่ใช่แค่มันไม่ใช่แค่ยาเสพติด
มันมีทั้งเสพติดช้อปปิ้งเสพติดเซ็กส์เสพติดอะไรต่างๆ มากมาย
มันมีเยอะมากๆแล้วมันก็มีหลายที่มากๆให้เราให้เราไปมีออนไลน์ด้วยอะไรเงี้ย
พี่เฟิงรู้สึกว่าที่ไทยเท่าที่รู้สึกนะ
หลังจากที่เขาหายแล้ว พี่เฟืองรู้สึกว่ามันยังมีไม่ได้เยอะขนาดนั้น
สภาพผู้ป่วยที่เราคิดว่าเลวร้ายที่สุดที่เราเคยเห็นนะครับ
ก็คือเอ่อเป็นผู้ป่วยที่ถูกฟันคอมานะครับ
แต่ว่าไม่ไม่ไม่ใช่คอขาดอะไรนะนะครับแต่ว่าถูกฟันคอข้างหลังนี่แหละนะครับ
เป็นแผลลึกมากเลยนะครับเป็นรอยบากเห็นชัดเจนแล้วก็เหม็นเน่ามากนะครับ
แล้วก็เขาก็เดินไปตามที่ต่างๆนะครับ แล้วก็เล่ร่อนเนี่ยแหละนะครับ
เดินตามที่ต่างๆ พร้อมกับไอ้แผลเน่าน่ะ อืมนะครับเราเราเลยคิดว่าเคสแบบนี้
เป็นเคสที่ที่มันแสดงถึงเรื่องของการที่ มันไม่มี กลไกหรือว่าระบบหรือว่า
ไม่มี สิ่งที่ที่จะพาเขาอะทั้งทั้งที่ที่ แผลเขาเนี่ยนะครับมันมันมันมันลึกขนาดนั้นมันเน่าขนาดนั้นนะครับ
แต่ว่าไม่มีกลไกใดๆเลยที่พาเขาเข้าไปสู่ระบบการรักษา
เพื่อที่จะ มองมองแค่เรื่องแผลเป็นเรื่องหลักก่อนนะครับก็ยังไม่มีนะครับ
ดังนั้นนะมันก็มองได้ว่าเรามีปัญหาจริงๆเรื่องของการการพาใครสักคนหนึ่งที่ที่ไม่ปกติเนี่ยนะครับที่
มี ภาวะดูแล้วเป็นจิตเวชเนี่ยนะครับแล้วก็มีเรื่องอื่นๆประกอบไปด้วยเนี่ยนะครับ
แล้วก็นำเข้าสู่การรักษาเนี่ยมันเป็นเรื่องเรื่องที่ยากอยู่พอสมควรนะครับ

พอรู้ข่าวเรื่องการตกงานปุ๊บเนี่ยสิทธิ์ของประกันสังคมมันจะอยู่ได้แค่หกเดือนเอง
ซึ่ง ตา ตอนนั้นก็เอ่อ สองสามเดือนแล้วก็
มันก็ยังไม่หายครับดังนั้น
ก็พูดง่ายๆคือเราก็จะหมดสิทธิ์เรื่องของการรักษา

แล้วก็จังหวะตอนนั้นคือเริ่มเริ่มคิดมากแล้วว่าเอย
ซึ่งผมเคยไม่ไม่เคยมีประวัติเรื่องตรงนี้
ทางห้างให้เลิกกิจการปุ๊บไม่ต่อสัญญา
มกรา ก็ภาคอี
จะเริ่มคิดเหมือนกันแล้วก็ในการ
แล้วครับเพราะว่าเนื่องจากพ่อกับแม่เสียหมดแล้วดังนั้นในขณะเดียวกันเราก็นั่งคิดก็เออ
ทางครอบครัวของน้องชายน้องสาวก็ก็ดีกก็ไปได้แล้วเราเราก็ไม่อยากจะ เอ่อให้เขามาเดือดร้อนเพราะเราด้วยอย่างนี้ครับ
ดังนั้นด้วยพอเราเริ่มเครียดไม่มีทางออกนะครับ ก็เลยตัดสินใจ เอ่อ ฆ่าตัวตายอะครับ
ถ้าถ้ายามไม่ไปเจอนี่ผมคิดว่าผมผมเอ่อได้ได้ไปสวรรค์แล้ว
ก็ยามเข้ามาตรวจเจอประมาณน่าจะประมาณตอนราวๆตีสองแล้วครับ
ก็ ส่งตัวแจ้งแจ้งทางสนก่อนก็สน ชนะสงครามก็นำส่งโรงพยาบาลในเขตตามบัตรประชาชน
ก็ไปลงที่โรงพยาบาลทหารเรือ ตรงสมเด็จพระปิ่นเกล้าตรงถนนตากสินนะครับ
ก็หมอก็รับรักษาตัวฉุกเฉินก่อนครับ
แล้วก็ในขณะที่รักษาตัวฉุกเฉินอยู่นั้นก็คือ ดูว่าสภาพร่างกายเราไม่เป็นไรนะ
เริ่มดีขึ้นเริ่มดีขึ้นนะครับถึงแม้ว่าเริ่มเสียเลือดไปเยอะก็ตามก็
แต่ว่าก็ร่างกายยังยังยังถือว่าดีอยู่ครับ
ก็เริ่มจากตอนนั้นเลยคุณหมอเขาจะ ขึ้นมาพูด อยู่เรื่อยๆครับว่า เดี๋ยวสักพักหนึ่งนะเดี๋ยวจะมี
นักจิตเวช จิตแพทย์มาคุยด้วยครับ
เป็นระยะระยะนะเอออ๋อทีนี้ผมก็เลยเข้าใจเข้าใจครับอ๋อ
การรักษาของจิตแพทย์เนี่ยจริงๆก็คล้ายๆกับโรคทางกายทั่วไปนะครับ
เราก็จะมีขั้นตอนเมื่อผู้ป่วยมาพบกับจิตแพทย์
ก็จะมีการพูดคุยกันซักประวัติถึงที่มาที่ไปปัญหาความไม่สบายนะครับ
ถ้าเป็นสุขภาพจิตเราก็จะเน้นไปเรื่องความไม่สบายใจในเรื่องต่างๆนะครับ
เมื่อได้ข้อมูลมาแพทย์ก็จะทำการวินิจฉัยโรคว่าเป็นโรคอะไรนะครับ
แล้วก็จะมีการวางแผนให้การดูแลรักษาก็เหมือนเหมือนโรคทั่วไปเลยครับ
อาจจะมีการ ตรวจเพิ่มเติมในบางอย่างนะครับ
ทำแบบทดสอบทางจิตวิทยานะครับหรือโรคทางจิตบางอย่างก็จะคาบเกี่ยวกับภาวะทางกายบางอย่าง
ก็จะมีการตรวจเลือดตรวจแลบเหมือนเหมือนคล้ายๆการไปตรวจโรคทางกายทั่วไปครับผม
ในกระบวนการรักษาผู้ป่วยนะคะ มีแนวทางในการฟื้นฟูผู้ป่วยจิตเวช
หลังจากที่อาการทางจิตสงบนะคะ แพทย์ก็จะส่งมาให้นักสังคมสงเคราะห์เนี่ยค่ะเข้าสู่กระบวนการของการฟื้นฟู
ของนักสังคมสงเคราะห์เราจะเน้นเรื่องของทักษะทางสังคม
ที่จะฟื้นฟูให้คนไข้เนี่ยได้มีโอกาสมีงานทำมีอาชีพ มีกิจกรรม
แล้วสุดท้ายเนี่ยกลับไปอยู่กับครอบครัวได้
เราจะเน้นที่ทักษะทางสังคมนะคะ ง่ายๆเลย ถ้าคนไข้เนี่ยเสื้อผ้าหน้าผมเวลาอยู่ร่วมกับคนอื่นนะคะ การแต่งกายให้เข้ากับ
กาลเทศะการอยู่ในสังคม
แล้วก็ไม่ค่อยที่จะคุยกับคนอื่น
ไม่รู้ว่าจะต้องสื่อสารยังไง
ที่จะให้เกิดสัมพันธภาพที่ดีกับคนอื่น

พบเห็นผู้คนบางส่วนยังคงคิดว่า

มักจำเป็นต้องถึงจุดที่ควบคุมไม่ได้ก่อน
ถึงจะต้องรีบนำเข้าสู่การรักษา
รวมทั้งอีกส่วนที่กำลังคิดว่า

เสมือนกับการเข้าโรงพยาบาลบ้าอย่างไรอย่างนั้น

จนกลายเป็นปัญหาสู่สังคมภายนอก
มีหลายคนชักสงสัยแล้ว
วันแรกเฮ้ยอันนี้มันกินแต่นม

แค่นมก็อิ่มแล้วกล่องเดียว
บางคนเนี่ยเขาหักขนมให้ครึ่งหนึ่งนะครับ
ปกติ วิธีการหักสมัยขนาดเพื่อนกันเองเนี่ย
หักมีขนมปุ๊บก็เอามือหักเลยอย่างเงี้ยครับแต่แต่นี่เขายังมีวิธี
เพราะว่าตอนนั้นเริ่มเริ่มมีข่าวแว่วๆว่าจะมีการปิดโควิด
นะครับแต่ทางโรงพยาบาลยังไม่ปิดนะครับระยะแรกครับ
ก็เขาก็หักขนมให้เลยนะครึ่งหนึ่งเลย
วันถัดไปนี่บางคนนี่คือให้ทั้งห่อเลยนะครับ
ในขณะที่ เขามีแค่สองห่อเองแต่เขาให้แล้ว
แล้วพอผม เอ่อจะงอกไปดูเนี่ย
ห่อหนึ่งของเขาเขาต้องไปแบ่งให้กลุ่มเพื่อนเขาอีกห้าหกคน
มันกินคนละคำอย่างนี้เนี่ยและให้ผมทั้งห่อเลย
ทีนี้เราก็เริ่มพอเริ่มรู้สึกดีกับเขา
เราก็เลย เอ่อเราก็จะ เหมือน
เหมือนพอมีความรู้สึกว่าเป็นเพื่อนปุ๊บ

อย่างเช่นบางคน อาการเริ่มหงุดหงิดเริ่มฉุนเฉียวปุ๊บ
แล้วก็จะปลอบใจเขาครับ
ผมคิดว่าหนึ่งให้ทำความเข้าใจว่าการพบจิตแพทย์นะครับ
หรือบุคลากรทางด้านสุขภาพจิตเนี่ย
เป็นเรื่องที่ไม่ไม่ใช่เรื่องน่ากลัวนะครับ
หนึ่งไม่ใช่เรื่องน่ากลัวก่อนนะครับ
คุณหมอก็ พูดคุยเหมือนคุณหมอทั่วไปนะครับ
มีการตรวจร่างกายมีอะไรนะมียาให้รับประทาน
ยาก็ไม่ใช่ยาที่น่ากลัวนะครับ
มันก็คือยาแผนปัจจุบันเหมือนยาโรคต่างๆนะครับที่
ที่จ่ายโดยโดยแพทย์ตามหลักวิชาการนะครับ
สอง นอกจากไม่ใช่เรื่องน่ากลัวแล้วก็ไม่ใช่เรื่องน่าอายนะครับ
การเจ็บป่วยทางจิตเวชก็เหมือนเราเป็นไข้หวัด
ปวดท้องปวดหัวนะครับ มันไม่ใช่ความอ่อนแอ
ไม่ใช่ความไม่เข้มแข็งความขี้เกียจนะครับ
มันเป็นโรคโรคหนึ่งที่ทำให้การทำงานของสมองเราเปลี่ยนแปลงไป
แล้วทำให้พฤติกรรมเราออกมาที่ดูคล้ายๆว่าเป็นอย่างนั้น
แต่จริงๆมันจากการทำงานของร่างกายนะครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่มีความกลัวมีความอายนะครับ
เราก็สามารถเข้าสู่ระบบบริการได้นะครับ
จะหนักจะเบาเนี่ยผมว่าถ้าเราเราได้เข้าสู่บริการก่อนนะครับ

ถ้าคุณหมอมองว่าโอ้ไม่มีอะไรมากก็แนะนำพูดคุยกันก็อาจจะจบกันไปนะครับ
และหลังจากนั้นเราอาจจะมี เรามีผู้ที่เราไว้ใจเราติดต่อไว้ได้
วันหนึ่งเรามีปัญหามากกว่านั้น เราก็กลับเข้ามาสู่ระบบได้อีกนะครับ
ก็จริงๆมีแต่เรื่องดีไม่ไม่ใช่เรื่องที่น่าจะต้องกังวลอะไรเลยครับ
ก็ให้เขาสังเกตตัวเองนะครับหนึ่งนะครับสองเนี่ยก็อาจจะให้ครอบครัวเนี่ยช่วยสังเกตนะครับ
แล้วก็ถ้านะครับเขาเนี่ยได้เข้ารับการรักษาเร็วนะครับอย่างเช่นในในช่วงเป็น หนึ่งถึงสอง ปีเนี่ย
การกลับมานะครับการรักษาแล้วแล้วกลับมานะครับถูกฟื้นฟูเนี่ยกลับมา ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะครับมีโอกาสนะครับ

ที่ที่พร้อมรอให้ให้คุณได้รับความช่วยเหลืออยู่
เราก็อย่ารอจนถึงมันไม่ไหวแล้วอะ
คือบางทีถ้าคุณไม่รู้ว่าเราจะเดินทางไปหาความช่วยเหลือที่ไหนดี
ลองคุยกับเพื่อน เพื่อนอาจจะรู้อะลองคุยกับอาจารย์
ลองคุยกับใครสักคนหนึ่งเขาอาจจะรู้

แต่ว่าพยายามจะหาพื้นที่ปลอดภัยของเราให้เจอ
บางคนมีแค่เพื่อนหนึ่งคนที่รับฟังเราแล้วเรารู้สึกโอเคแค่นั้นก็โอเคแล้ว
หรือมีอะไรสักอย่างที่เรารู้สึกว่าเป็นพื้นที่ปลอดภัย
คือเราว่าง่ายที่สุดก็คือพยายามหาพื้นที่ปลอดภัยของตัวเองให้เจอถึงแม้ว่ามันจะเป็นแค่เราคนเดียว
คงจะเป็นแบบพื้นฐานที่ง่ายที่สุดแหละมั้งถ้าจะทำให้สุขภาพจิตโดยรวมแบบดี
ต่างๆนะครับ ผมว่าสื่อมวลชนดารานะอย่างน้อยช่วยปลูกฝังทัศนคติที่ถูกต้อง
ช่วยปลูกฝังให้ความรู้การดูแลสุขภาพจิตตัวเองอย่างง่ายๆก่อน
อันนี้มันก็ช่วยผ่อนหนักเป็นเบาไป
แล้วก็ทำให้ สามารถที่จะ รอที่จะไปพบ บุคลากรที่ที่ขาดแคลนต่อไปได้
นะครับหรือแม้แต่หมอดูเราก็เคยที่เราจะไปให้ความรู้นะครับ
ท่านเหล่านั้นถ้าเข้าใจดีก็สามารถให้คำแนะนำดีๆ
ที่จะแก้ไขปัญหาที่น้อยๆไปก่อนได้นะครับ
แล้วเราก็จะเหลือที่ปัญหาที่จำเป็นจริงๆ
ที่จำนวนไม่มากเข้าสู่บุคลากรที่เรายังมีไม่มาก
ปัญหาก็จะน้อยลงครับ